มาดูต่อกันที่บ้านนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ
ช่วงวันก่อนเนี่ยเราก็ได้เผยข่าวที่ว่าเขาได้เจอกัน

หลายคนบอกว่าเฮ้ยตกลงครอบครัวนี้เขากลับมา
คืนดีกันแล้วหรือยังไงนะคะ

อยากจะให้ไมค์และซาร่าเนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิมค่ะ

ไม้ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องแม็กซ์เวลค่ะ

ใจความประมาณว่ามีหลายคนเข้าใจผิด

ไมค์กับซาร่าเนี่ยกลับมาคืนดีกันแล้วเหรอ
ผมยืนยันตรงนี้ครับว่าความสัมพันธ์ของเราสองคน
ไม่มีวันพัฒนาไปไกลเกินกว่าคำว่าพ่อและแม่ของลูก

ชีวิตพวกเรายิ่งกว่าเส้นขนาน
ที่ไม่มีวันมาบรรจบกัน

เราก็ยังมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน
โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะคุยเรื่องส่วนตัวกันให้น้อยที่สุด
โฟกัสแต่ความสุขของแม็กซ์เวลค่ะ
หลังจากนี้จะไม่ยอมให้ใครมาเล่นกับความรู้สึกของผมและลูกอีก
เอาเป็นว่าชัดเจนนะคะไม่คืนดีกันค่ะ

ตั้งหัวข้อชวนให้แฟนคลับเข้ามาพูดคุยกัน
ก็มีข้อความส่งมาหลายร้อยข้อความเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนใหญ่คนเข้ามาถามซาร่าว่าอยากจะมีลูกอีกไหม
คนที่สามคนที่สี่เนี่ยเอาอีกหรือเปล่า
อธิบายไว้ชัดเจนนะคะว่าเคยคาดฝันเอาไว้
ว่าอยากมีลูกแค่คนหรือสองคนก็พอ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งต้องขอบคุณพระเจ้าเนาะ
ที่ผ่านมาถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่าซาร่าบ่น

ทั้งนี้ก็มีคนเข้ามาส่งกำลังใจให้เธออีกมากมาย
บางคนก็บอกว่าซาร่าซาร่าเองก็เป็นคนที่คิดดีทำดี
และแข็งแกร่งนะศรัทธาในความรักของคนเป็นแม่
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวซาร่าเสมอค่ะ
เธอก็กล่าวขอบคุณแล้วก็อัปเดตอาการที่เอ่อ
เวลาคุณแม่หลังคลอดบอกว่าตอนนี้เนี่ยดีขึ้นแล้วนะครับ
เพราะว่าพยายามเสพแต่เรื่องดีนั่นเองนะคะ